นับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
ซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ
พาวเวอร์ ไปค่ะ สวัสดี ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ สด ให้เยอะ โอเคครบสามคน วันนี้ฮะว่ากันไปอะไรติด เป็นไรอะ วอ
เสียง วอร์ม วอร์มเส้นเสียงหน่อย วอร์มเส้นเสียง ไม่เป็นนั่นคุณแล้ว ไม่สบายเหรอ มีไวรัส

แค่ถามว่ารอยขวนอะไรโดนย่าบาด
ควรเขินเลยล่ะย่าไปได้ไปย่าไปทำ
ก็นอนลงไปคลุกเคล้าอยู่กับย่า บ้านอยู่ตบไหม

บุกรวบแขกขายผ้านะฮะปล่อยกู้ดอกโหดนะฮะ
หากเบี้ยวเนี่ยจะขับรถชนที่ตายเลย

เจ้าที่ทหารและก็ตำรวจได้มีการนำกำลัง

ทำทีเป็นเร่ขายผ้า

ร้อยเท่าไหร่รู้ไหม สามสิบ คุณยืมร้อยหนึ่งคุณจ่ายสามสิบ ร้อยละเท่าไหร่ ตายร้อยหนึ่งก็เสีย
คุณยืมพันหนึ่งจ่ายสามร้อยหมื่นหนึ่งจ่ายสาม
เคยได้ยินว่าเดี๋ยวนี้มีดอกเบี้ยต่อวันนะ เห็นไหมล่ะ เคย ไม่ใช่ ต่อวัน ร้อยละสามสิบเนี่ยต่อวันนะ

มาให้ได้ ก็นั่นไงที่สำคัญไปข่มขู่ลูกหนี้ด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่
ยอมใช้หนี้ขับรถชนเลย

นายดอกเบี้ยสูงขนาดนี้แล้วมัน

จักรพงศ์จันสุธิประพานะฮะ
กำลังรักษาความสงบเรียบร้อยอำนาจเจริญเนี่ย
ได้มีการสั่งการนะครับให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทหารเนี่ยนะฮะเอ่อ

แล้วก็ฝ่ายปกครองนะที่อำเภอปฐุมราชวงศาเนี่ยนะครับ
เข้าตรวจสอบนะฮะบ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าหมู่สอง
อยู่ที่ตะบนนาว่านะครับอำเภอปฐุมราชวงศานะครับ

ว่ามีแก๊งเนี่ยนะฮะเป็นแก๊งต่างชาติ
ปล่อยเงินกู้นอกระบบแบบโหดเหลือเกิน
ดอกเบี้ยร้อยละสามสิบบาทต่อวันนะครับ
แล้วก็มีพฤติกรรมข่มขู่ลูกหนี้ด้วยนะ

เป็นพี่น้องกันนะนะแล้วก็ภายในบ้านไปพบกับสมุดเงินกู้นะ
ที่มีรายชื่อลูกหนี้อยู่แล้วก็ยอดเงินกู้
แต่ละลายรวมทั้งหมด สิบห้า เล่ม
มีโทรศัพท์มือถืออยู่ทั้งหมดแปดเครื่อง

ที่เอาไว้ค้าขายจำนวนมากเลยนะครับ
ก็ตำรวจก็เลยได้มีการยึดเอาไว้

ว่าการจับกลุ่มในครั้งนี้ก็มีการสืบเนื่อง

ว่ามีกลุ่มคนดังกล่าวเนี่ย
มีพฤติกรรมที่ลักลอบปล่อยเงินกู้

ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นแบบว่าแม่ค้าขายผักแม่ค้าขายอะไรอย่างนี้
ก็กู้ทีละพันสองพันสามพันแต่ในขณะเดียวกัน
เช้ามาเขาก็จะมาแบบว่าเดินเก็บดอกเบี้ย
ตราบใดคุณยังไม่ส่งเงินต้นเขาก็จะเก็บไปเรื่อย

บางทีฉันก็ได้วิชาเธอมาเยอะไง

เบื้องต้นตำรวจเองก็ได้มีการแจ้ง

ให้บุคคลอื่นยืมเงินคิดดอกเบี้ยเกิน
กว่ากฎหมายกำหนดแล้วก็มีพฤติกรรมข่มขู่ลูกหนี้

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

พวกกู้พนันบงพนันบอลเห็นไหม

ก็ต้องทำใจอะมันไปห้ามกันยังไง

อยากเล่นก็ให้มันเล่นไม่ใช่ให้มันชิบหายวายป่วง
กสทชชมคุณอยู่นะฮะ คุณไปหรือยังฮะ
หรือยัง ผมเรียบร้อยไปแล้วผมเรื่องผมจบไปนานแล้ว

ยุทธ์สรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ยบวชบวชเป็นเวลาที่สามสิบกว่าวันเป็นเดือนนะฮะ
เป็นเดือนพี่รู้สึกจะเดือนหรือสองเดือนเนี่ยที่คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาบวช
ซึ่งเมื่อวานนี้พี่ยุทธ์เองเขาบอกว่าตัวเขาเองเขาไม่เคยรู้มาก่อน
ว่าสิ่งหนึ่งที่แม่เขาต้องการที่สุดเนื่องจากคุณสรยุทธ์เป็นลูกชายคนเดียว
ก็อยากให้ลูกชายคนเดียวเนี่ยได้ใส่ผ้าเหลืองจนญาติญาติของแม่พี่น้องแม่อย่างเงี้ย
เขาก็ได้บอกรู้ไหมหมอมาบอกคุณสรยุทธ์ว่าที่ต้องให้ลูกใส่ผ้าเหลืองเนี่ย
เพราะว่าเป็นความต้องการสุดท้ายของแม่แล้วตลอดระยะเวลาแม่ของพี่ยุทธ์สรยุทธ์เนี่ย
เขาก็อยู่ที่โรงพยาบาลตลอดเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสได้อ่านไอจีของคุณสรยุทธ์
คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาในที่สุดแล้วก็สูญเสียคุณแม่มารดาวิชุดาสุทัศนจินดา
บุคคลที่เป็นอันที่รักเมื่อวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมา
จากช่วงกลางดึกของวันที่สี่นะฮะคาบเกี่ยววันที่ห้ามิถุนายนเนี่ย
พี่ยุทธ์สรยุทธ์ได้โพสต์ผ่านทั้งไอจีแล้วก็เฟซบุ๊กด้วยนะครับ
พี่ยุทธ์สรยุทธ์สุทัศนจินดาถ้าวันนี้เราเรายังให้บอกว่า
ยังไม่มีผู้ประกาศข่าวคนไหนล้มตำแหน่งเขาได้เลย
ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ยังรู้สึกว่าทุกคนยังเรียกว่ากรรมกรข่าวอยู่
เขาเล่าเรื่องราวชีวิตเขาอย่างนี้ฮะ พ่อผมเสียตั้งแต่ผมยังไม่ไม่รู้ความ
คือพ่อเขาเนี่ยนะฮะในความทรงจำของผม
จึงมีแค่แม่ที่ทำหน้าที่ทั้งแม่และพ่อไปพร้อมกัน
มีพี่น้องแม่ลำบากมาทั้งชีวิต
และตัวผมเองไม่เคยรู้ว่าแม่อยากให้บวช
เพราะแม่ไม่เคยบอกเพิ่งมารู้จากญาติหลังจากผมลาศิกขาแล้วว่า
เมื่อครั้งแม่ยังพูดได้แม่เคยบอกว่าอยากให้ผมบวช
แต่ไม่ได้บอกเพราะว่าเห็นผมเนี่ยงานยุ่งมาก

ผมบวชสามสิบสามวันครั้งนี้ตั้งใจบวชให้แม่
ทุกเช้าทุกค่ำหลังสวดมนต์ทำวัด
ผมตั้งใจอธิษฐานจิตขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แม่

ผมดีใจแม่ปราบปลื้มที่ผมได้บวชให้แม่
เพราะวันที่ผมรับกิจนิมนต์มารับบาท
และสวดมนต์ให้แม่ที่โรงพยาบาล
แม่เขาเองเขาก็ยังยกมือน้ำตาไหล
แม้จะพูดไม่ได้ หลังจากนั้นทุกวันหกโมงเย็นแม่เขาจะแบบว่าตื่นรอตื่นเข้ามาตาใส
รอพี่ยุทธ์ตอนนั้นเป็นพระเนี่ยเฟสไทม์ไปหาแม่เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่พระทำวัดเย็น
คุณสรยุทธ์เขาก็จะเฟสไทม์ตอนทำวัดเย็นให้แม่ดูที่โรงพยาบาล
วันที่สามมิถุนายนฮะ แม่อาการแย่ลงจากการติดเชื้อดื้อยาขั้นรุนแรง แม่ไม่รู้สึกตัวแล้ว
ผมตัดสินใจว่าจะพาแม่สวดมนต์ดีไหมใจหนึ่งก็กลัวว่าไม่ทันก่อนที่แม่จะจากไป
แต่ใจหนึ่งก็ไม่อยากให้แม่จากไปสุดท้ายผมตัดสินใจจับมือแม่ที่ไม่รู้สึกตัวแล้ว
บอกกับแม่ว่าสวดมนต์พร้อมกับลูกนะแม่ เรามาสวดทำวัดเย็นด้วยกันผมก็เริ่มสวดทำวัดเย็นแบบแปลแบบช้า
ส่วนสาวส่วนสาวน้องสาวเอ่ยกับแม่ว่าสาธุอึดใจนั้นอะ เคลื่อนสัญญาณเออวัดชีพอะเนาะเคลื่อน สัญญาณชีพ อืมก็ส่งเสียงดังผมเหลือบตาขึ้นไปเห็นชีพจรลงมาอยู่สูงเหลือที่ศูนย์แล้วนะครับ วัดชีพจร
ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องทรมานอีกแล้วหลับให้สบายนะหมาม้า
เท่าที่เห็นก็มีเพื่อนร่วมงานของคุณสรยุทธ์ไปกันเยอะเหมือนกันนี่นี่
มีนี่รูปนี้นะฮะก็มีคุณโกติคุณเปิ้ลนาคอนคุณไก่พาศิษย์
แล้วก็คุณจอยริลณีอะไรนี้เขาก็ไปกันเยอะพอสมควรในการ
ในในการ ในงานงานในงานศพในครั้งนี้นะฮะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่ยุทธด้วยนะครับ แสดงความเสียใจด้วยนะคะ พี่ที่
ปีที่ผ่านมาสองปีนี้สรยุทธ์โดนอะไรหนักจริงหนักจริงนะฮะ
มีเรื่องของกรมชลประธานนะแจ้งเตือนมานะคะคุณผู้ชมค่ะให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำค่ะ
วันนี้นะคะคือวันที่ห้ามิถุนายนปีนี้นะคะนายสุรชาติมาลาศรีผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่
สิบสอง เปิดเผยว่า
ทางสำนักชลประธานที่สิบสองเนี่ยได้ออกหนังสือแจ้งถึง
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี
พระนครศรีอยุธยาแล้วก็ลบบุรี
เรื่องสถานการณ์น้ำในรุ่มน้ำเจ้าพระยา
จากการที่คาดการณ์ล่วงหน้าของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่า
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนปีนี้นะคะ
อิทธิพลดีเปชั่นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนี่แหละค่ะ
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้
แล้วก็อ่าวไทยเนี่ยจะมีกำลังแรงขึ้น
ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ
ก็ให้เฝ้าระวังกันไว้ให้ดีก็แล้วกันนะคะ
ใครที่อยู่ที่แบบต่ำที่เตี้ย
เพราะว่าแถวอายุทยาเนี่ยเป็นประจำนะ

พอเวลาน้ำมาเนี่ยนะฤดูหน้าน้ำเนี่ยนะเขาชินแล้ว
เดี๋ยวก็ท่วมกันเป็นเรื่องธรรมดาไปอย่างนี้

ปกติมันจะต้อง เพราะฝนมันเยอะ ฝนตก
ยังตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเรายังไม่เห็นฝนหยุดตกเลย
ก็ถึงบอกว่าหน้าร้อนปีนี้ไม่ได้เจอแล้วก็
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะฝนก็จะมาอีกระลอกหนึ่ง

เมื่อกี้คนส่งมาบอกเฮ้ยตอนนี้แขกปล่อยเงินกู้
แถวบ้านร้อยละยี่สิบตำรวจยังไม่เห็นจะจับเลย
เมื่อกี้ที่เราส่งมา

ตอนนี้ปรากฏว่าเขาบอกว่าเมื่อกี้มีคนส่งมาอีกว่า
ตอนนี้แขกปล่อยเงินกู้เยอะมาก
มันก็อาจจะเป็นแบบว่าเออ
เราอยากถามจังเลยว่าทำไมเขาถึงได้มีเงิน

ตัวใหญ่สุดนี่คือแบบว่าเป็นพวกแบบว่าเป็นพวกเศรษฐี

แล้วถึงเวลาปุ๊บมันก็จะเห็นไหมว่าลักษณะการอยู่เขา
ก็จะอยู่เหมือนแบบคนติดดินทั่วไปเลย
แต่ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่บางทีก็เอาส่วนใหญ่เลยเนี่ย
ก็จะเป็นแบบว่าบางคนขายกำยานอะ
กำยานไหว้พระ ขับขายกำแต่นั้น ไหว้เทพบางทีปล่อยเงินกู้แถไหว้เทพไหว้เทพ
มกำยานไหว้เทพไปด้วยเถอะ

นี้คือเขาก็คิดเป็นในแต่ละวันว่าถ้าสมมติคุณหาเงินต้นมาส่งเร็วคุณก็ไม่ต้องเสียดอกเยอะแต่ในขณะเดียวกันมันก็บอกว่าถูก ก็รู้แล้วแหละเวลาเวลาเวลากู้เงินเนี่ยลูกหนี้เจ้า
โครมอย่างเงี้ย โอเคเข้าใจแล้ว ไม่ได้อยู่ในเมืองไทย นะมาจากเมืองนอก ช่วงหน้าช่วงหน้าภาพเฉียดตายรถโม้ปูนตัดหน้ารถทัวร์ ชนนะชนเลยนะเดี๋ยวกลับมาครับ โอ้โห อะนี่ดูนี่ ไม่ถามกูนึกแล้วทำไมกูไม่ซื้อหวยถูกอย่างนี้วะ เอาอะไร
ผู้คนที่กำลังสัญจรไปมาบนถนนสายหนึ่ง
ในเมืองหูโจนะฮะมณฑลเจอเจียง

ก็ไม่ใช่พ่อไม่ใช่บ้านพ่อบ้านแม่

เห็นคุณพูดผมอยากรู้ว่ามันอยู่แถวไหน

มณฑลเจอเจียงเจอเจียง
ใส่อะไรหลังหัวคุณนั่นน่ะ ฮะ

คุณแม่มามีผมรอนผมเปียได้หลายทรงก็อยากจะทำตาม อืม จ้า
จิตใจหล่อนไม่ได้อยู่กับรายการแล้วมันดูกับบอลเล่บอลอีบ้า

เธอจะประดับความรู้ประดับสมองประดับหัวเธอไว้นะ
มันอยู่ทางประเทศอยู่ที่ประเทศจีน

เพราะสามารถวิ่งแล่นได้อย่างคล่องตัวแม้จะบรรทุกรถเก๋งทั้งคัน

พี่ก็ต้องขนรถพี่เห็นมันเป็นภูเขาอยู่บนนั้นหรือไงล่ะ

นะเขาได้หยุดรถสามล้อคนดังกล่าว มันกล้าได้ยังไง มันขนรถนี่
แล้วก็สอบสวนชายคนขี่จนได้ความ

เนี่ยเพิ่งซื้อซากรถเก๋งมา

ราคาแปดร้อยหยวนหรือประมาณ สี่พัน บาท
แต่ค่าขนส่งรถเก๋งน่ะสูงเกินไป
คือแบบว่าไปซื้อรถต้องต้องมาขนซาก

ในที่สุดเขาก็เลยไปเอารถสามล้อเนี่ย

สรุปแล้วแทนที่ได้ขนแบบ สี่พัน บาท อืม
ต้องจ่ายอีกหกพันห้าร้อยบาทเป็นค่าปรับ
ก็แน่นอนสิมันอันตรายนะ
โดนหักคะแนนใบขับขี่ด้วยเนาะใช่

วันนั้นเคยเห็นเลยไปไปปักกิ่งนี่แหละ
มันขับแบบว่าผิดเวลาเข้าไปในที่ที่เขาห้ามเข้าไง
เออขอขอไอ้สมุดอะไรมาของของคนขับรถไม่รู้

เนี่ยถ้าทำแบบว่าพอครบก็จะยึดใบขับขี่นะ
แล้วก็ไม่ต้อง ขำกันไปเลยตลอดชีวิตเลยจะ บอกให้ ใช่ อืมอืม เอ อ อะ เออเออ เออ

รถโม่รถโม่เป็นไงคุณรู้ไหมรถโม่

คุณรู้ไหมโม่หินโม่ปูนโม่อะไร

โถอีบ้าแกก็ไม่รู้ก็พูดอย่างนี้ฉันก็ทำเป็นวะ

คุณคิดว่ามีรถโม่ข้าววิ่งอยู่บนท้องถนน

มีรถโม้ปูน นี่ไงก็เป็นรถปูน
นั่นก็รถโม้ปูนคำว่ารถโม่ก็รถโม้ปูน

มีแต่รถโม้ปูนนี่แหละ

วงจรปิดนะฮะเขาได้มีการเปิดเผย

เป็นรถโดยสารมีผู้โดยสารเนี่ยเต็มคันรถเลย

ก็นี่ไงวิ่งมาชน เหรอ Oh my god ว้าย นี่ ไง นี่ไง นี่ไม่ใช่แขกคนนั้นขับอยู่นะ ไม่เอา

อีโม่ปูนมันไม่ยอมจ่ายดอกเบี้ยเหรอ เอออินเดียนั้นหรือเปล่าคนนั้นหรือเปล่า ไม่อันนี้คือชดชนเล

เรื่องนี้ไปเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ
โดยกล้องเนี่ยสามารถจับภาพวินาทีรถทัวร์โดยสารพุ่งชนรถโม้ปูน
นะฮะเดี๋ยวชนอย่างจังเลยกลางทางแยกเลยนะฮะ
ซึ่งภาพหลักฐานทำให้เห็นชัดนะครับว่า
รถโม้ปูนเนี่ยตั้งใจจะขับตัดหน้าทางแยกนะ

ทำให้รถทัวร์โดยสารเนี่ยพุ่งชนอย่างจังเลยนะฮะ
ด้านหน้ารถเนี่ยเสียหายพังยับเลย
จุดเกิดเหตุนะครับพบรถบรรทุกปูนนะฮะ
ชนเข้ากับรถทัวร์โดยสารนะบขศปสองสายนครพนมกรุงเทพ
ที่รถทั้งสองคันนั้นจอดอยู่บริเวณกลางแยก
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนนะครับเป็นคนขับรถโม้ปูน
เจ้าหน้าที่นะครับกู้ชีพได้มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านไผ่นะฮะ
ขณะที่บริษัทอีกยี่สิบกว่าคนบนรถทัวร์นั้นบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
จากการสอบถามนายสมศักดิ์นะพนักงานขับรถโดยสารคันดังกล่าวก็เล่านะครับ
บอกว่าตัวเองนั้นได้มีการขับรถนะฮะมาตามเส้นทางปกติตามจังหวัดนครพนม
เพื่อแวะรับผู้โดยสารตามทางเรื่อยนะฮะจนถึงบริเวณจุดเกิดเหตุ
เป็นถนนขาออกนะฮะไปที่อำเภอบ้านไผ่
ปรากฏว่าไปเห็นเอารถยนต์สองคันเนี่ยกลับรถตามปกติ

แต่อยู่ดีก็มีรถบรรทุกปูนคันดังกล่าวเป็นรถโม้ปูน
มาจากไหน วิ่งตัดหน้าเลี้ยวมาตัดหน้าเลย
แล้วก็ในระยะกระชันชิดตัวเองหักหลบขวา
เพื่อไม่ให้กระทบจังกลางลำนะครับ
ปรากฏว่าชนเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง

หลังจากนั้นพอรถจอดนิ่งก็เลยรีบไปดูผู้โดยสาร
พบว่าทุกคนเนี่ยปลอดภัยดี

ถามฉันได้ไงประเทศจีนอยู่ตรงไหน

ได้ถามที่ประเทศจีนอยู่ตรงไหน เออ

คุณมดดำคุณก็ไปถามเขาดูเอง
อะไรฮะคุณต้องคุณต้องการอะไรครับคุณเข้ามาทำไมฮะ ทำไม

ไม่ต้องจับพี่โดเขามาจีบหนูค่ะ

อายุกว่า สามถึงสี่ ห้าพัน ปีกันเลยทีเดียวนะคะ
ที่เขาช่องลมจังหวัดกะบี่
ตอนนี้เรามาอยู่ในโทนเสียงที่เป็นผู้ดีนิดนึงนะคะ
หลังจากที่ได้ฟังอะไรที่แบบว่าคงจะรำคาญ

ผู้ดีตะแคงตะแคงตีนเดิน

เชิญเชิญ เชิญกับผู้ดี
เมื่อวันที่สี่มิถุนายนปีนี้เนี่ยนะคะ

อยู่ที่โบกฮรณีจังหวัดกระบี่
นะคะก็ได้มีพร้อมกับพวกกลุ่มอาสาสมัครเนี่ย
เขาเข้าของกรมศิลปากรเขาเข้าไปในพื้นที่อ่าวลึกนะฮะ
แล้วก็กระบี่ก็จะมีพวกชาวบ้านรวมประมาณสักสิบคนนี่แหละ
เข้าไปสำรวจนะฮะเพลิงผาพรุตีมะ
ซึ่งเป็นเขาช่องลมเนี่ยหมู่หก
บ้านคีรีวงตำบลอ่าวลึกน้อยอำเภออ่าวลึกนะคะ
ซึ่งเขาเข้าไปคุณจะเห็นภาพที่กำลังปรากฏอยู่
มันจะเป็นภาพของช้างดำนะฮะ เป็นเป็นภาพ ไหน
อันนี้มันเป็นสีแดงอะ ก็
เป็นช้างสีดำอะแต่เขาใช้สีแดงเนี่ยวาดเข้าใจคำนี้ป่ะช้างเนี่ยมันเป็นช้างดำช้างจะสีอะไรล่ะคะคุณ

เขาห้ามพูดคำหยาบแล้วนะอย่างนี้ออกทีวี เขาควรจะเอาแกไปปรับทัศนคติ

อ้าวมดดำตบปากนะ
นี่จะจบไหมเนี่ยข่าวช้างของฉันเนี่ย
เดี๋ยวกลายจะเป็นช้าง เอาละค่ะการสำรวจเนี่ยนะคะก็เข้าไปในบนเพิงผานะที่มีความสูงกว่าสามสิบเมตรด้วยกันเลยนะคะ
แล้วก็เมื่อขึ้นไปพบบนเพลิงผาเนี่ยที่มันจะมีเหลือบถ้ำเนี่ยจำนวนมากเลย
ทีเดียวมีหินงอกหินย้อยก็สวยงามมากนะฮะ
เพลิงผาก็พบภาพ เขียนสีโบราณแบบนี้นะคะ
มีทั้งสีส้มสีดำรวมทั้งหมดหกสิบภาพเข้าใจยัง
ยังไม่ทันจะอ่านถึงตรงนั้น เออ ช้างดำ

จะเห็นว่ามีภาพช้างสีดำที่อย่างคุณเห็นนี้
แล้วก็ขนาดใหญ่มากซึ่งปกติเนี่ยจะไม่ค่อยได้พบบ่อยนักนะคะ
สำหรับภาพเขียนโบราณสีแบบนี้นะคะ
ก็มีพบภาพเนี่ยพวกของลิงที่ห้อยโหนปีนป่ายเชือกก็มีนะฮะ
ภาพของคนสูงแล้วก็ต่ำคาดว่าเป็นแม่แล้วก็ลูกนะคะ
แล้วก็มีภาพเรือใบภาพกุ้งภาพเต่าภาพคน
เขาบอกว่านะฮะบริเวณนั้นเมื่อสมัยก่อนนี้นะ
ถึงห้าพันปีแล้วเนี่ยใช้มา เป็นจุดพักชั่วคราวนะฮะ
คอยหลบฝนหลบลม ของชาวบ้านทั่วไปที่เขาอยู่ ของใคร ที่อยู่สามพันห้าพันปี
ถูกต้องเข้าใจคำนี้ไหมเพราะว่าอยู่ใกล้ปากอ่าวไง
แล้วมันก็จะมีน้ำทะเลขึ้นพอละน้ำทะเลขึ้นเนี่ย
เวลาเขาเอาเรือมาเนี่ยพอมีพายุหรือมีลมเนี่ยเขาก็จะหลบเข้าไปในถ้ำ
ในขณะที่ใช้เวลาหลบอยู่นั่นน่ะเขาก็จะเห็นสิงสาราสัตว์
คนเนี่ยเขาก็จะใช้การบันทึกคนสมัยก่อนเขาจะใช้การบันทึก
โดยไม่ใช่วิธีการเขียนเป็นตัวหนังสือแต่บันทึกโดยภาพเขียนภาพวาดทั้งหลาย
ก็แสดงว่าณบริเวณนั้นเนี่ยมีสัตว์อาศัยอยู่เข้าใจยัง
เคยเรียนไหม ประวัติ ศาสตร์อะไรอย่าง เงี้ยเข้าใจคำนี้ไหม เข้าใจคำนี้ไหมพี่ต้องพูดคำว่าเข้าใจ คำนี้ไหม อ่าแล้วพี่บอกว่าเข้าใจประโยคนี้ได้ไหมเข้าใจประโยคนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาคำนี้ไม่เข้าใจคำนี้ไม่เอา เข้าใจไหม เข้าใจไหม ก็เนี่ยตามบริเวณเพิงผาเนี่ยซึ่งต้องขอบอกว่ามันมีคุณค่ามากๆนะคะ

ให้เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะฮะของอำเภออ่าว

ทราบว่าหลังจากนี้ทางอุทยานเขาจะมีการหารือกับชุมชน
เพื่อจะยกระดับต่อไปนะคะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ซึ่งดูดีมากอันนี้เป็นประวัติศาสตร์สำคัญมากเลยทีเดียวนะจะบอกให้
ไปเที่ยวสองคนสามคนไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนกระเทยหมด
ไม่จะบอกอย่างหนึ่งรู้ไหมฉันก็เคยไปนะแต่ฉันแบบว่าดูเศร้าใจ

ไม่ดีนะตามโขดหินโขดหาดทรายเนี่ย

ไม่ฉันไม่ชอบอย่างหนึ่งคือคนมันเยอะมากไป

คนมันเยอะมากแล้วคนก็เยอะ

ตั้งแต่แบบเห็นมาในประเทศ

เบรกช่วงหน้า คิมเบอรี่มีอะไรอีกแล้ว

เล็ก

ไง เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา

เอาละค่ะไปดูคิมเบอร์รี่กันเลยดีกว่า
แดนส์กระจายในรถกันเลยทีเดียว

ทำให้แฟนคลับนี้นะคะโอ๊ยตายแล้ว

สำหรับพระเอกนางเอกคู่พระคู่นางนะคะ

นางเอกสาวคิมเบอร์รี่นี่ดู

แล้วแบบดูสายตาของหมากซิมองสิ
ก็เรียกได้ว่าหวานกันท่วมรถกันเลยทีเดียวนะคะ
คิมเบอรี่เนี่ยจะเห็นว่าร้องไปด้วยแดนกระจายไปด้วยนะคะ
โอ้ยตายแล้วน่ารักน่าชังดีนะ
แน่นอนค่ะแฟนคลับแล้วก็เพื่อนหลายคนก็แซวกันยกใหญ่เลยนะ

เนี่ยอดีตภรรยาของนักร้องร็อกใจสั่งมา เสกโรโซ ถูกนาง ก็เปิดตู้เสื้อผ้าขายเสื้อผ้ามือสองของตนนั้นแล้วก็ลูกๆ คือเรื่องของเรื่องปรากฏว่าถ้าส่วนใหญ่คนที่เขาขายอย่างเงี้ยรอแป๊บนึง นั่นไง หรือเสกสิบนัดอืมรอแป๊บนึงนะ ให้คิว อะมาเลย

ใจยังยังโอเคแต่เขามาแสดงความคิดเห็น
ความตกใจว่าเฮ้ยทำไปทำมามึงจะไลฟ์ขายทำไมในบางตัวเนี่ยราคาแพงกว่าช็อปอีก จาก แปดพัน ลด
ไว้ใส่ต่อเถอะค่ะ เอาเวน บริจาคทำบุญ คือเขาบอกอ้ำพัชราภา ต่อให้คุณเนี่ยเป็นภรรยาคุณเมย์เฟื่องอารมณ์อย่างเงี้ย นี่นี่มีตังค์ซื้ออย่างเดียวไม่ได้ค่ะต้อง

ต้องหุ่นดี ต้องสระโอขึ้นหน้า การเขาก็ตอบกลับแล้วแม้ราคาที่เอามาขายจะค่อนข้างแพงแต่ของแบรนด์เนมแท้ๆนะคะ อย่ามาว่าแพงนะ เพราะเป็นแบรนด์เนม คนไม่ชอบก็ออกไปเลย ของแบรนด์ไม่ได้ไม่ได้เหมาจากสำเพ็งประตูน้ำ แบบเอามาขาย อย่าดูถูกอาชีพนะคะ เหนื่อยนะคะขายของ แต่การเป็นคนขยันขาย โอเค โอเค โอเค

คนร้อง
อะกว่า ตอนนี้คือดาราแบบว่าหรือก็ดีนะคุณแม่เพราะว่าแบ่งกันใช้ไงไม่ต้องทำซ้ำ ไม่ใช่หรอกมัน มันเวลาทุกๆ อ้ำ พัชราภาชุดละหกอะอ้ำคุณในอ้ำคุณในเมเฟื่องอย่างเงี้ย ชุดหนึ่งหกเจ็ดหมื่นชุดละเป็นแสนนางมาขายพันสองพันนะ นางขายสองสามพันนะที่เอ็มโคเทที่ปะชุดเยอ้ำพัชราภาเนี่ยเวลาซื้อเจ็ดแปด สมบัติผัดกันชม ไม่แล้วของดาราแต่ละคนก็ใส่แค่ครั้งสอง ครั้ง อืมขายพันสองพัน
แต่ในนี้ความสัญญามันไม่มี
ใส่ถูก ไม่แต่คุณไอเมเฟื่องไงของ

นะครับดูแล้วเลี้ยงง่ายมากๆนี่เห็นไหมฮะ นางก็น่ารักนะล่าสุดนะครับคุณชาคริตกลับมาจากทำงานนอกบ้านเนี่ยนะก็เลยอาสา
ดูแลลูกชายกับภรรยานะคุณแอนเนี่ยนะครับที่เรียกว่าเธอก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ก็เลยได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของคุณพ่อชาคริตนะครับเมื่ออยู่กับลูกน้อยสองคนแม้ต้องทำงานเหนื่อยก็ตามแต่เนี่ยนะครับแต่
ใจไปกับการเลี้ยงลูก นั่งดูละครไปกล่อมลูกไปนะครับ และคนที่เห็นภาพนี้แล้วก็ happy สุดๆ ก็คือภรรยาเขานั่นเองนี่นะฮะกลับมาจากกองละครถึงบ้านก็ไม่ห่างลูกประมาณนั้นเลยนะฮะละครก็อยากดูลูกก็จะหลับได้เวลาที่แม่ happy
แล้วคุณต้องมีลูกกับเขาเลยนะแต่งงานกันไปเลยไหม ก็ไม่แน่นะ ไม่แล้วผู้หญิงเขาจะยอมไหมอะ เอ้าอีบ้าใครจะยอมมีผัว เป็นกระเทยเออ สาวขนาดนี้เนี่ย นะ ไม่แน่ ก็อาจจะมีผู้หญิงที่เขานิยม พี่ม้าเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงไหม เขาบอก มีคนเคยบอกคุณนายตัวเคยบอกฉันพูดก่อนคุณนายม้ามีเมียอยู่ จริง ๆไม่ใช่บ้าจะบ้าเหรอ บ้า โอ้เอาละนี่ เธอเริ่มอย่างนี้แล้วนะ มดดำ เธอเริ่มอย่างนี้แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวเนี่ยกลายเป็นนั่นอีกนะ เธอเริ่ม เธอเริ่มอะไรที่มันแบบ โอเค ขอโทษขอโทษ

ก็เรียกว่าเคลียร์ไม่ลงตัวกับนักร้องสาวนะฮะลูกทุ่งเนี่ยนะครับ
อาร์มชุติมาแตกหักกับประจักรชัยหายทองคำ

ก็คือเคยเป็นนักร้องอยู่ในค่ายของคุณประจักรชัยนะครับ
คุณประจักรชัยเองเนี่ยก็เรียกว่าเคยให้น้องอาร์มเนี่ยนะฮะ
เอาเพลงที่ชื่อว่าผู้สาวขาเลาะเนี่ย
โอนเป็นกรรมสิทธิ์ให้กับทางคุณประจักรชัย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดประเด็นมากมายตามขึ้นมานะฮะ
เพราะว่าทางตัวน้องอาร์มเองเนี่ยก็พยายามยืนยันตัวเองนั้น
ได้เงินน้อยเหลือเกินบางทีก็ไม่ได้เลย
ไปร้องเพลงออกเพลงออกงานก็ได้ประมาณหมื่นนึงหรือหมื่นห้า
แต่ลำไยได้ทีแสนกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็มีการ พาดพิงมาถึงเรื่องราวของ ยอด ยูทูป หกร้อยล้านวิวนะครับ

นางเป็นคนแต่งเพลงแล้วก็ตอนแรกในสัญญาของนางก็มีการตกลงว่าเจ็ดสิบ สามสิบนะ
ประจักรชัยนะฮะของค่ายหายทองคำเนี่ยกับตัวน้องอาร์มเองเนี่ย

ต่างหากแต่ว่าเคยมีสัญญาปากเปล่ากันไว้ว่าประจักรชัยว่าจะมอบให้

สุดท้ายแล้วเนี่ยประจักรชัยก็บอกว่าเคยให้ไปแล้ว

ปกติหกร้อยล้านวิวมันจะต้องได้เท่าไหร่

ทางคุณก้องห้วยไล่เขาได้มีการออกมานะฮะ
คอมเมนต์บอกว่าให้กำลังใจว่าอาร์มสู้เด้อน้อง
โตบ่อลำพังแน่นอนนะฮะแล้วก็เคียงข้างน้องเด้อ
ซึ่งอาร์มเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปนะว่าขอบคุณจ้าไอ้ก้อง

แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เนี่ยนะฮะแล้วก็ตอนนี้กำลังมีการสู้กันอยู่นะครับ
ว่าข้อแรกเลยเนี่ยก็คือน้องอาร์มนะฮะจะ

ขอเอาเพลงผู้สาวขาเลาะกลับมาได้ไหม

ที่เขาเป็นคนแต่ง วันหนึ่งวิ่งหลายงาน ใช่ไม่แต่มันก็ต้องเป็นไอ้ลำไยหายทองคำนั่นหรือเปล่าวะเธอ
ลำไยอาจจะเป็นแบบครั้งหนึ่งอาจจะสองสามแสนแต่เขาอาจไปร้องขั้นห้าสามสี่หมื่นอะไร ไม่หรอกแต่น้องอาร์มเขาก็ประมาณว่าเขาก็เสียใจ
เพราะว่ามันเหมือนกับคนที่คลอดลูกออกมา

แล้วบอกว่ามึงอย่ามาแตะลูกคนนี้นะ
คือเขาเป็นแม่เพราะเขาเป็นคนแต่งเพลงนี้ออกมาไง

ก็ชีวิตคนแต่งเพลงมันก็เป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่นะ

คือเมื่อก่อนนางเคยเป็นเพื่อนกับลำไยด้วยใช่ไหม

เขาก็ไม่ได้แตกเขากับลำไยก็ยังรักกันอยู่

ก่อนคือแบบว่าเพลงมันก็เพิ่งมาดัง
คุณแม่พอหนึ่งเพลงทำรายได้ก็ต้องแย่งกัน

ตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็รู้สึก บ้าเนาะหกร้อยล้านวิวอะ เยอะมากนะ ก็เหมือนอารมณ์เพลงนี่ไงเพลง

คืนนี้เรายังตามรอยพญานาค

คราวนี้เราจะแบบว่าไปกันเนี่ยนะฮะ
เขาเรียกว่าเป็นถ้ำดินเพียง

เธอก็น่าตายบนในถ้ำ พญานาคไปเลย เนาะ อุ้ยตบปาก เลย

แล้วคุณดูสิใส่รองเท้าแตะไปทำไมนั่นน่ะ

คนอย่างฉันน่ะฉันน่ะลงถ้ำ
ฉันต้องถอดรองเท้าคนอย่าง
เธอกระแดะอยู่ดัจจริตอยู่แต่บนบก
คนอย่างฉันกระเทยลงถ้ำสุดฤทธิ์
กระเทยมุดถ้ำมุดน้ำสุดฤทธิ์
เอ๊ะทำไมอาจารย์ลักษณ์ใส่เสื้อเหมือนแบบ

กอทมหรือเปล่า มังกรพัน

กลับมาเจอกันอีกทีมูไนท์พญานาคจะ
ส่องไปเจอเงาพญานาคไง คุณนี่นะคุณ

เป็นกระแสงไฟมั้ง เออแสงไฟแล้ว

หนุ่มฉันเป็นกระเทยฉันเป็นมุดน้ำ สู้ตายอี อีคน อีคน ผู้ชายเนี่ยไ อ้ ผู้ชายอยู่ ข้างบน เออ มีคนสงสารคุณแม่ ไม้อยู่ให้จนจบ รายการนะคะอยู่อยู่แล้วเนี่ย อยากให้ไม่อยากจะด่ากันก็ให้มันด่ากันไป
นี่สมัยก่อนนะค้างคืนกับซุปตานะ
ฉันทำหมดเลยนะอีนี่นะไม่ทำอะไรเลย
ใช่ไง หนีตลอดไงหนีตลอดหนีตลอดเลวไม่ทำอะไรเลยเป็นผู้ชายเลยก็ไม่
หมดเวลาแล้ว ไปไปแล้วฮะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันสวัสดีฮะ